สวัสดีครับสวัสดีครับ

ไผ่น่าจะ ทางคุณเบนซ์กับคุณบอยเนี่ยได้มาปรึกษาพี่เกี่ยวกับเรื่องของปรุงรสเย็นตาโฟที่นี่เป็นไปตามนั้น ก็ผมผมถาม

ส่วนตัวฮะผมเพื่อนผมที่มา

เป็นคน เออเรา

อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใครที่เป็นคนประสานมาว่าให้หารถให้อะคะ เพื่อนครับ

ใช่ครับเพื่อนผมเอง ก็น่าจะน่า

แล้วเขาให้เราเหมือนลักษณะคือหารถมากกว่า
แล้วก็ดูตรวจสอบให้ว่ารถเคยซ่อม

ไม่ไม่ไม่ผมผมคุยผ่านเพื่อนนะก็คือแค่แค่หารถให้เขาประมาณนั้น
ผมผมเจอกับบอย น่าจะวันนั้นนะฮะ
วันที่เขามาดูรถ โอ้โหนานมากครับตั้งแต่วันที่ซื้อครับ ประมาณช่วงวันไหน
เออเขาดูประมาณสองคันฮะแล้วก็มาจบคันนี้
ดูแลมโบสองคันแต่คันแรกไม่จบมาจบคันนี้
ซื้อไปสิบสี่ล้านครับ คันคันเดียวสิครับคันเดียวคันเดียว
ไม่ครับรถติดไฟแนนซ์ครับเขาเขาเขาไปต้องไปเปลี่ยนสัญญาไฟแนนซ์ก่อน
รถรถต้องเปลี่ยนสัญญาไฟแนนซ์ก่อนเราเราก็รอลักษณะอย่างนั้น
ไม่ไม่ได้มีเงินสดไม่ได้อะไรใช้เงินดาวน์ไม่ไม่กี่ล้านมั้งครับ
ต้นเป็นคุณบอยเป็นคนประสานสั่งซื้อไม่ใช่คุณเบนซ์ใช่ไหมครับ อื
เบื้องต้นคุณบอยต้องถามเพื่อนผมต้องถามที่เพื่อนผม ใช่ บอยใช่ครับ เพราะเพราะที่เมื่อกี้คุณไผ่บอก คุณบอย
คือวันนั้นที่เจออะเจอบอยครับไม่ได้เจอเบนซ์ไม่ได้เจอเบนซ์
เออเขาโทรมาเมื่อเช้าเองครับเขาโทรมาว่าอยากให้เข้ามาเป็นพยาน
ผมก็บอกได้ครับก็นี่ก็มาถึงตอนนี้ ครับผมแค่นั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
เราเตรียมหลักฐานอะไรมาแสดงบ้าง ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับมามาแต่ตัว
เพราะเราไม่ได้มีหลักฐานตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราแค่เป็นลักษณะคือ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นแค่คนที่มีคนรู้จัก กำลังจะบอกว่าเรารู้จักกันแค่คนขายกับลูกค้า ยังไงนะครับ
ผมผมผ่านมาอีกรอบนึงแต่ถ้าจะบอกลักษณะนั้นก็คือแค่
แค่ลักษณะคือมีคนคนนี้ต้องการรถแค่นั้นเองครับ
คือแต่ผมพูดตรงนะตอนที่ตอนที่เขาพูดกับผมเนี่ย

ใช่ใช่ชัดเจนครับผมพูดตรงไหนชัดเจนอยู่แล้ว

ผมไม่ได้รู้จักเลยฮะไม่ได้รู้จักแล้วก็คือติดต่อซื้อวันนั้นปุ๊บ
และอีกทีเนี่ยผมก็ไปจบที่ เต็นท์รถอีกเต็นท์หนึ่งชื่อเอกบูโน่
ใช่ที่พระรามสามถูกต้องคือคือตรงนั้นน่ะคือเป็นเป็นเป็นคนที่
ที่น่าจะเป็นคนซื้อขายกันจริงๆเราแค่แนะนำ

คือเรารู้จักกับเต็นท์รถอยู่แล้วว่าคุณเอกคุณโน่ เอ่อ
ผมรู้จักกับเต็นท์รถครับ ก็เล่นรถซุปเปอร์คาร์ด้วยกัน
ผมขับรถซุปเปอร์คาร์มาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็คือ
และแข่งรถอยู่ในวงการนี้ด้วยก็ก็ก็ก็ก็คงมีคนรู้จักครับ

นะครับ ผมว่า ประมาณห้าห้าหกล้านอะไรประมาณเนี้ยครับ

ประมาณนั้น เราแนะนำในฐานะคนในวงการแล้วหรือว่าเป็น dealer เลยอะคะ ไม่

แนะนำ ครับ รู้สึกยังไงบ้างคะพอหลังจากเรื่องการจับกุมคุณบอยและโยงคุณเบนซ์แล้วพอแบบคำถามที่มาที่ไปว่าเป็นคนถ่ายที่ ก็ไม่
ไม่รู้สึกอะไรก็เรื่องจริงเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นยังไงฮะเรา
เราไม่ได้เกี่ยวข้องผมทำธุรกิจนี้ขายรถอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ

ครับครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ไปแล้วหนึ่งท่านลุงครับ